เอาอีกแล้วค่ะเอาอีกแล้วโดนด่าอีกแล้ว
ล่าสุดค่ะปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมากับเพลงที่มีชื่อว่า
เจ็บตรงนี้กดให้น้องแน
คือในเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างจะล่อแหลมค่ะคุณผู้ชม
ประกอบกับนักร้องสาวมีการร้องเสียงคลวนคลาง

เขาถามว่านี่มันเอ็มวีหรือว่าเอวีกันแน่
ตอนนี้เนี่ยไม่กล้าเปิดฟังแล้วเพราะกลัวข้างบ้านจะเข้าใจว่าดูหนังโป๊
โอ้โหเจอไปแบบนี้
สาวลำไยอัดคลิปเปิดเผยความรู้สึกมายังบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าไม่ได้มีเจตนาจะสื่อไปในทางแง่ลบ
อย่าเพิ่งด่าทอกันเลยค่ะ
สำหรับเพลงเจ็บตรงนี้กดให้น้องแหน่ของน้องลำไยนะคะ
ผลงานเพลงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ ที่ทางไหทองคำทำให้กับสมุนไพรวังพรมนะคะ
ในวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีสมุนไพรวังพรมค่ะ
เราแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำเอ็มวีขึ้นมานะคะ
เพื่อให้สอดคล้องกับตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรวังพรมนะคะ
ซึ่งเขาเป็นสมุนไพรที่ใช้ นวด คลายเส้นแก้ปวดเมื่อย
สำหรับแฟนเพลงที่บอกว่าไม่ค่อยชอบท่อนนี้เลย
ก็น้องลำไยก็อยากให้มองให้มันเป็นอรรถรสในเพลงนะคะ
แล้วก็ให้เป็นช่วงจังหวะที่มันบีบนวดประมาณนี้นะคะ
สำหรับใครที่ไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะคะ
เออน้องเขาก็พยายามจะสื่อถึงการนวดการแบบผ่อนคลาย
ในทิศทางที่เป็นนวดแผนไทยนวดแผนโบราณอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าเอาจริงคุณผู้ชมเข้าไปส่องดูยอดวิวนะ
สองสัปดาห์ตอนนี้ยอดวิวเกือบสามล้านแล้วนะคะ
โอ้โหแสดงว่าได้รับความสนใจจากแฟนนะ

บอกเลยว่าเอาไปเปิดได้อีกหลายเทศกาล